ยืนยันนะครับว่าจะมาลงแข่งขัน
เพื่อชิงโคต้าโอลิปิกเกมครับ

ในงานเปิดตัว ศูนย์ฟิตเนสใจกลางกรุงเทพซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะครับว่า
ที่หายไปกว่าปีครึ่งก็เพราะว่าคุณแม่อยากให้กลับไปเรียนต่อให้จบปริญญาตรีครับ
ที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาขณะที่อาแมนด้าเนี่ยเรียนจบแล้ว แล้วก็พูดคุยกับสมาคมกีฬาจักรยาน
เพื่อจะขอกลับมาลงแข่งนะครับเก็บคะแนนสะสมอีกครั้งโดยในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
อาเมด้ายังบอกนะครับว่าที่ผ่านมาคิดถึงคนไทยแล้วก็เวลาไปไหนก็จะมีคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะกลับมาแข่งอีก
สุดท้ายเนี่ยก็ฝากแฟนกีฬาติดตามเชียร์เธอด้วยครับ
ก็แฟนๆไทยรัฐก็อย่าเพิ่งทิ้งแมนด้าเด้อเพราะว่าแมนด้ายังฟิตแฮงอยู่
อแมนด้าก็คิดว่าตอนนี้ฟิตแฮงกว่าเก่าก็อแมนด้าภูมิใจได้แข่งให้ประเทศไทย ก็สิไปเก็บคะแนนโอลิมปิก
บางคนไม่เคยเห็นเธอสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่านี่แหละครับคือเสน่ห์ของอแมนดาคาร์นะครับ
หรือว่าพม่าเนี่ยนะครับมีนักสู้เข้าแข่งขันนักสู้ไทยของเรานะครับ
ก็คือขุนศอกเมืองดอกบัวเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
เดี๋ยวได้ดูกันแน่นะครับเจอกับทางเคนตะยามาดะ
มวยญี่ปุ่นนะครับในวัยสามสิบเอ็ดปีดีกรีแชมป์สองสมัย
เปิดตัว ไปแล้วก่อนหน้าที่เราทราบกันนะครับแล้วก็ผลงานกลับมายอดเยี่ยมในช่วงหลัง
อย่าพลาดนะครับศึกครั้งนี้ครับคืนนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชม
จากประเทศเมียนมาหรือพม่าตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่ง
จากเพชรมรกฏนะครับก็ยังมีคู่เอกนะครับ
นั่นก็คือซีเบสเตียนคาเดสตัมนักสู้จากสวีเดนจะป้องกันแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวท
กับทางจอร์จี้คิชิกินจากคาซักสถานครับ
จะเป็นคู่ก่อนเวลาตั้งแต่คู่แรกนะครับดูความมันกันได้อย่าลืมติดตามชม